คุณผู้ชม ข่าวนี้โหด เรื่องเกี่ยวกับการจับเพื่อนร่วมชาติเป็นชาว จีนเนี่ยนะ แล้วเหมือนกับจะรีดเงินคิดเป็นเงินไทยเนี่ยร้อยห้าสิบล้าน แล้ว ไอ้ที่บอกว่าโหดคืออะไร ตัดนิ้วก้อยขวาค่ะแล้วเขามีการถ่ายคลิปนะ ส่งให้กับแฟนของผู้ชายคนนี้ เออ ครับ ครับโอ้โฮ ครับ ใช่ครับ ครับ อือฮึ แล้วหลังจากนั้นนะ บังคับ ให้ผู้เสียหายเนี่ยกินนิ้วก้อยขวาของตัวเองลง

ใช่ค่ะ ส่งมาข่มขู่แฟนสาวของผู้ชายคนนี้ เพื่อที่จะเรียกเอาเงินถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านบาทหรือว่า สามสิบ ล้านหยวน เออ นี่นักธุรกิจชาวจีนคนนี้อายุ สี่สิบเอ็ด ปีนะคะ แล้วแฟนเขาน่ะเป็นคนไทย คือนางสาวอลิสลาค่ะ โอ้พอเห็นคลิปนี้นี่มือไม้สั่นไปหมดเลยทำยังไงดีอะแฟนน่ะโดนตัดนิ้วไปแล้ว แล้วถ้าเกิดว่าไม่ได้เอาเงินไป
ไม่รู้จะทำยังไงค่ะ เธอก็เลยตัดสินใจจ่ายเงินเนี่ยผ่านระบบ wallet คริปโตให้คนร้ายจ่ายไป สาม รอบนะ คือโอนได้รอบละ ห้าหมื่น ห้าหมื่น ห้าหมื่น
รวมแล้วเนี่ยแสนห้าแล้วก็กลัวไงกลัวว่าเอ๊ะฝั่งนั้น
เขาจะปล่อยตัวแฟนนุ่มของเธอออกมาไหมเลยแจ้งตำรวจสพเมืองพัทยาเอาไว้
เช้าเมื่อวานค่ะคุณผู้ชม ทีนี้ตอนที่กำลังสอบปากคำรปภของหมู่บ้านเนี่ยนะ
เพราะว่าเขามีการเอาตัวผู้ชายคนนี้มาไว้ตรงนี้เลยคุณผู้ชม
บ้านที่กว้างประมาณร้อยตารางวาค่ะตำรวจก็เลยต้องสอบปากคำรอปภหมู่บ้าน
เป็นหมู่บ้านหรูเลยนะอยู่ที่บังละมุงชนบุรี
คือเขาโทรศัพท์เข้ามาที่เบอร์ของแฟนผู้เสียหายแล้วก็บอกว่าเจอเจอเนี่ย
ผู้ชายคนนี้โดนโดนทำร้ายได้รับบาดเจ็บตำรวจก็เลยรีบไปช่วยแล้วก็นำตัวส่งโรงพยาบาล

แล้วก็ถ่ายมาข้างหน้าครับ ไปเลนหนึ่งครับคุณพลอยกำลังขับผ่านมานะครับ สองแปดครับ โอเค อ่าคุณพลอยกำลังจะเข้าไปนะครับไปเลนหนึ่ง โอเครับทราบรับทราบ

ตอนตำรวจสอบปากคำตัวผู้หญิงหรือว่าภรรยาของคนที่โดนเนี่ย
ลักพาตัวไปปรากฏว่าโอ้โหรอปภหมู่บ้านแห่งนี้โทรมาพอดี
หลังจากนั้นตำรวจก็ต้องมาจุดตรงนี้
พบว่าผู้ชายคนนี้เขาหนีตายออกมาได้นะคุณนะ
ก็ต้องรีบนำตัวส่งโรงพยาบาลเลยล่ะฮะ ค่ะแล้วเรื่องนี้นะ
ทางผู้กำกับผู้กำกับการตำรวจตรวจคนเข้าเมืองที่จังหวัดตราดเนี่ย
เขาก็ให้ข้อมูลนะบอกว่าช่วงค่ำเมื่อวันที่ยี่สิบเก้า
เพื่อนของฝั่งผู้เสียหายแล้วก็ตกเป็นผู้ต้องสงสัยเนี่ย
เนี่ยคือไปรับผู้เสียหายที่คอนโด มันมีวงจรปิดออกมาเป็นหลักฐานแล้วนะฮะ
คุณผู้ชมฮะน่าจะเป็นแก๊งชาวจีนด้วยกันที่อาจจะเป็นเพื่อนทำธุรกิจมืดด้วยกันเนี่ยแหละฮะ
เนี่ย คนเสื้อสีขาวเนี่ยมารับคนที่ถูกลักพาตัวไป
ผู้ชายใส่เสื้อสีเทานี้นะฮะก็คือนายเหรนไห่ป๋อนะครับ
คนที่ถูกลักพาตัวไป นี่เป็นภาพภาพหนึ่งบนห้อง อืม
หน้าห้องจะเห็นเดินออกมาแล้วนี่ด้านล่าง ผู้เสียหายคือคนใส่เสื้อสีเทาเนี่ยฮะ ใช่ค่ะ
เดินและยิ้มแย้มแจ่มใสมาพร้อมกับผู้ชายเสื้อขาวแน่นอนแสดงว่าเขารู้จักกัน
แล้วเนี่ยเขาไปไหนกันนะเขาก็ไปดื่มกินที่ร้านอาหาร
ตอนไปเนี่ยไปรถฟอร์จูเนอร์ค่ะพอตีสองปั๊บเมาปั๊บก็กลับมาขึ้นรถ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยแหละมันก็เป็นการเอาตัวไปไปเรียกค่าไถ่ ครับ
ทีนี้ฝั่งผู้เสียหายเขาบอกแบบนี้ว่าเขาโดนถุงดำคลุมหัว
เอาไม้เบสบอลกระหน่ำตีจนสลบเลยอะพอฟื้นมาปุ๊บอุ้ย
โดนปิดตาโดนมัดแขนขาแล้วไม่รู้ว่าใครทำทำกันกี่คน
แล้วเมื่อกี้ที่คุณสืบสกุลบอกยังบังคับให้กินนิ้วนั้นไปด้วย
ผมเนี่ยเจ็บแสนสาหัสเลยเขาบอกแบบนี้นะฮะ อืมทีนี้ค่ะ
คือพอรู้ตัวอีกทีนึงนะฝั่งคนร้ายจะพาตัวเขาขึ้นรถ
แล้วก็พามาขังไว้ที่ห้องนอนชั้น๒
จนตีห้าของวันที่สามสิบเอ็ดเนี่ยแหละค่ะ
ทีนี้พอเมาจังหวะนั้นเขาตัดสินใจวิ่งหนีแล้วก็โดด

นะวิ่งเข้ามาที่หมู่บ้านแห่งนี้นะฮะแล้วก็มาโอดโอยอยู่ตรงนี้นะฮะ
ขอความช่วยเหลือเพราะรอปภมาเจอ
ใช่ทีนี้เจ้าหน้าที่เขาก็ไปตรวจสอบนะว่ายังมีบ้านหลังหนึ่ง
ในพื้นที่อำเภอบางละมุงนี่แหละเป็นบ้านหลังที่ใช้ในการก่อเหตุ
พอเข้าไปดูเจออะไรบ้างเจอมีดเจอเชือกเจอเทปกาวเจอกองเลือด

ใช่มันจะมีบ้านตัดนิ้วกับบ้านที่เขาหนีมาใช่ไหม
บ้านหลังที่หนีออกมาเนี่ยก็เขาบอกว่าหลังนั้นมีการทำสัญญาเช่า
เมื่อวันที่เกิดเหตุก็คือยี่สิบเก้าตุลาค่ะ
แสดงว่าเช่าเพื่อจะก่อเหตุจริงนะคุณนะ
พอเห็นแบบนี้แล้วนะเรื่องนี้รองผบตรรองโจ๊กพลตำรวจเอกสุรเชษค่ะ
ก็ตามคดีนี้นะแล้วบอกว่ารู้ด้วย
เบาะแสของแก๊งมังกรจีนโหดกลุ่มนี้
ทั้งผู้เสียหายผู้ก่อเหตุก็คงเขารู้จักกันสนิทกันนั่นแหละ
แต่ประเด็นเนี่ยคือชาวจีนแก๊งนี้เป็นบุคคลที่เข้าไทยโดยใช้วีซ่านักเรียน
แล้วอยู่เกินไงคุณ โอเวอร์สเตย์นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
แล้วจะเป็นนักเรียนได้ยังไงคุณบิ๊กโจ๊กเขาโมโหเรื่องนี้ใหญ่เลยนะ
ทีนี้เดี๋ยวต้องไปดูเลยนะว่าด่านตรวจคนเข้าเมืองอุดรเอายังไงให้วีซ่าแบบนี้มาได้ยังไง
รวมถึงด่านตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดแพร่ด้วยแล้วต้องไปดูนะว่าเอ๊ะด่านตรวจคนเข้าเมืองมีส่วนรู้เห็นกับการก่อเหตุครั้งนี้ไหม
ชาวจีนเดินทางเข้ามามายื่นเรื่องขออยู่ต่อเพราะว่าอะไรช่วงนั้น
เป็นช่วงโควิดไงคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวจะเอาข้อมูลนี้แจ้งกับทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติต่อไป
อันนี้คือที่อุดรนะส่วนสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองจังหวัดแพร่
ก็บอกว่าให้ข้อมูลไปแล้วคือคือทางสารวัตรเนี่ยไม่อยู่
เดินทางไปกรุงเทพเพื่อชี้แจงข้อมูลทั้งหมด
อันนี้เป็นความคืบหน้าเพิ่มเติมของวันนี้ด้วยนะคะ

ว่าตมอุดรตมแพร่ปล่อยให้ทั้งสองฝ่าย
ผู้เสียหายหรือว่าฝ่ายที่จะเป็นแก๊งเนี่ย
เขาเข้ามาแล้วมีวีซ่านักเรียนได้ยังไง
ก็นี่ไงถึงบอกว่ามันเป็นช่วงสถานการณ์โควิด